ทีนี้มาดูเรื่องของความปลอดภัยของเราบ้างดีกว่า
เรื่องของการใช้รถใช้ถนนนะคะ
ระยะหลังเนี่ยเราเห็นเรื่องของอุบัติเหตุจากบิ๊กไบท์ก็ดี
หรือมีคนไปชนบิ๊กไบท์เองก็ดีเยอะมากเลยค่ะ
ล่าสุดนะคะกรมการขนส่งทางบกนะคะบอกว่า
เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเนี่ย
มีมตินะคะให้ออกกฎกระทรวงเรื่องของการให้คนที่จะขับขี่บิ๊กไบท์เนี่ย
ต้องทำใบขับขี่เฉพาะเหมือนรถสาธารณะ
คุณนึกออกไหมถ้าเกิดว่าเราเนี่ยตัวเราเนี่ย
ส่วนบุคคลเนี่ยนะคะเราก็มีใบขับขี่ส่วนบุคคลใช่ไหมคะ
แต่ถ้าเกิดว่าเราจะไปเป็นผู้ขับขี่รถสาธารณะ
เราก็ต้องไปสอบอีกใบหนึ่ง อันนี้ก็เหมือนกัน มันต้องแยก
คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ปกติทั่วไปท่านมีอยู่แล้วใช่ไหมค
อายุสิบแปดปีขึ้นไปแต่หลังจากนี้ถ้าเกิดว่าท่านจะขี่บิ๊กไบท์
ท่านต้องไปสอบบิ๊กไบท์เฉพาะนะคะใบขับขี่เฉพาะสำหรับบิ๊กไบท์ก็ดีเหมือนกันนะ
ดิฉันเห็นด้วยเห็นด้วยแล้วหลายคนแสดงความคิดเห็นมาบอกว่าเห็นด้วย
เพราะอะไรรู้ไหมบิ๊กไบท์เนี่ยเครื่องยนต์ขนาดใหญ่
แล้วลักษณะบอดี้ของเขาเนี่ยก็ใหญ่นึกออกไหมแล้วคนที่ไปขับไปขี่เนี่ย
ต้องมีความเชี่ยวชาญระดับหนึ่งแหละในการที่จะควบคุมรถ
ไม่ให้เกิดอุบัติเหตุได้ง่ายเอาล่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เหมือนต่างประเทศ ใช่ค่ะทีนี้มาดูเรื่องของสเปคเครื่องยนต์ของบิ๊กไบค์หน่อยนะคะ
โดยผู้ที่จะขอทำใบขับขี่บิ๊กไบท์จะต้องมีใบขับขี่รถจักรยานยนต์ธรรมดาก่อน
อย่างที่ที่ฉันบอกไปนะคะคือแปลว่าอะไรแปลว่าคุณต้องมีใบขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ทั่วไปก่อน
และต้องมีการผ่านการอบรมในโรงเรียนหรือสถาบันอบรมที่มีหลักเกณฑ์ตามที่กรมการขนส่งทางบกกำหนด
ส่วนนี้คุณผู้ชมค่ะใจเย็นนะคะยังไม่มีรายละเอียดออกมาว่าต้องผ่านการอบรมกี่ชั่วโมงกี่วัน
ส่วนข้อสุดท้ายอันนี้แน่ล่ะต้องมีใบรับรองแพทย์
เพื่อรับรองว่าท่านเนี่ยไม่มีโรคประจำตัวต้องห้ามเรื่องของการขับขี่รถมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ก็ดีนะคะ อะ
ซึ่งก็มีผลต่อภาวะของโรคที่มีผลต่อการขับขี่ด้วย
ลมชักอย่างนี้ก็ขับขี่ไม่ได้ใช่ไหมคะรายละเอียดหลักหลักของกฎหมายมีเท่านี้ก่อน
ส่วนขั้นตอนขณะนี้เอาล่ะถึงไหนแล้วนะคะแน่นอนว่าคอรมอลเห็นชอบแล้ว
ให้ออกกฎกระทรวงนะคะตอนนี้กฎหมายเนี่ยถูกส่งไปที่สำนักงาน
คณะกรรมการกฤษฎีกาเพื่อให้พิจารณาเรื่องข้อกฎหมายต่างๆ
มีอะไรติดขัดบ้างคาดว่าใช้เวลาตรงเนี้ย
สักประมาณ สามถึงสี่ เดือนจากนั้นต้องมีการประกาศ
ในราชกิจจานุเบกษาอีกระยะหนึ่งแล้วประกาศใช้เป็นกฎหมายต่อไป
คาดว่าจะมีผลบังคับใช้จริงคือ ประมาณต้นปีหน้า
สักประมาณ สี่ห้า เดือน อ่ามีเวลาสำหรับใครที่มีบิ๊กไบค์ก็ไปเรียนกันก่อนนะ
ใช่ค่ะส่วนความคิดเห็นของประชาชนแน่นอนนะคะ
ว่าบางส่วนก็บอกว่าเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยทีนี้เราเนี่ยคือโดยไทยรัฐออนไลน์นะคะ
เอาล่ะก็ต้องมีการทำประชาพิจารณ์ย่อมนะคะถามความเห็นของประชาชน
ประชาชนเราให้มีการโหวตผ่านทางไทยรัฐออนไลน์ตั้งแต่เย็นวันศุกร์
จนกระทั่งถึงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้ตั้งแต่วันศุกร์ถึงหกโมงเย็นเมื่อวานนี้
คนเข้ามาแสดงความคิดเห็นทั้งหมด สามพันเก้าร้อยเก้าสิบเจ็ด คน

เห็นด้วยที่คนที่จะขับบิ๊กไบท์ต้องมีใบขับขี่บิ๊กไบท์โดยเฉพาะ

ก็จะไปติดตามในนี้กันเยอะนะคะ
ถึงแม้ว่าจะน้อยแต่ว่าอัตราส่วนร้อยละเยอะมาก
เห็นด้วยว่าต้องทำใบขับขี่บิ๊กไบท์
ร้อยละเก้าสิบสองไม่เห็นด้วย แปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น

แต่ว่าก็เป็นเรื่องที่ดีนะ
ค่ะเป็นเรื่องที่ดีนะคะเพราะว่าในต่างประเทศเนี่ย
เขา อัตราของเขาเนี่ยนะคะก็คือถ้าสมมุติคุณอายุสิบแปดปีเนี่ย
ปลอดภัยต่อตัวท่านเองด้วยเพื่อนร่วมทางด้วยนะคะ
แต่ว่าคุณมีเวลาเตรียมตัวถึงปีหน้านะคะ